ส่วนเหตุการณ์นี้ที่โปรยเอาไว้ครับ
ผู้หญิงท่านนี้ท่านอายุเจ็ดสิบแล้วนะครับ
ไปเปิดเจอในบ้าน น่าจะเสียชีวิตมาเป็นเดือนแล้ว
เพราะว่าร่างของท่านเนี่ยนะฮะเหลือแต่หนังติดกระดูกแล้วคุณผู้ชมฮะ
แล้วที่ชั้นล่างก็เจอซากสุนัขคู่ใจของท่าน
มันก็ตายอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
นี่ฮะช่วงค่ำของวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพบางปูได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิง

นี่สภาพที่เขาไปเจอคือแบบมันร้างอะ
ใช่นะฮะคือเป็นร้านเสริมสวยนะครับ
ที่บางปูสมุทรประการเนี่ยเขาบอกว่าเงียบแบบนี้มาเป็นเดือนแล้ว

ชั้นล่างเปิดเป็นร้านเสริมสวยอย่างที่ผมบอกไปเจอหมาก่อน
หมาพันธุโดนะฮะเป็นตัวเมียสีขาว
มันนอนตายอยู่ข้างโต๊ะคงไม่มีใครดูมันอะ

ไปเจอศพของนางชูศรีโอ้ประเสริฐท่านอายุเจ็ดสิบปี
ในสภาพเปลือยกายครับเสียชีวิตอยู่คาดว่าเสียชีวิตมาหลายเดือนแล้ว
เนื่องจากสภาพศพเนี่ยหนังเริ่มแห้งติดกระดูกแล้วล่ะครับ
แล้วตามร่างกายก็ไม่เจอบาดแผลอะไรนะครับไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
นาง ทิถินันนะครับเลิศพิชยาวัฒน์เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเลิกกับสามีมาหลายปีแล้วแล้วก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะ
แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งปกติเนี่ยเธอก็จะมาหาผู้เสียชีวิตเกือบเกือบทุกเดือนแหละ
แต่มาช่วงหลังไม่ได้มานะครับแต่ก็โทรคุยกันตลอดคุยครั้งสุดท้าย
สักสามสี่เดือนที่ผ่านมานะฮะจนกระทั่งมาติดต่อผู้เสียชีวิตไม่ได้
เธอคิดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะงอนที่เขาไม่มาหาหลายเดือน
กระทั่งปีใหม่ก็เลยซื้ออาหารหวังว่าเดี๋ยวจะมากินกันมาง้อหน่อยนะโอ้ไม่
ไม่มาหลายเดือนนะครับพอมาถึงที่บ้านนะครับก็เห็นประตูกระจกหน้าบ้านล็อกจากข้างใน
ข้าวของในร้านฝุ่นเต็มเลยแล้วก็มีขอโทษนะฮะอุจจาระของสุนัขเนี่ยเต็มไปหมด
แล้วที่สำคัญก็ เห็น พัดลมเปิดอยู่นะ ครับก็เลยแจ้งตำรวจครับ โอ้ เนี่ยอา ค่ะ
ไปตามคนมาช่วยแต่เจ้าของปิดบ้านเอาไว้ไงออกไม่ได้
มันก็เลยไม่มีใครดูแลมันมันก็ตายนะฮะตายอยู่ชั้นล่างนั่นแหละครับ
นี่ในในรอบสัปดาห์นี่ข่าวผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุหรือมีอาการของโรคกำเริบ
แล้วเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวนี่นี่ข่าวนี้เป็นข่าวที่สองแล้วนะคะ
ผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องมีการเตรียมตัวกันด้วยนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ